จะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้พระสองรูปต่อยกัน
จะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้พระสองรูปต่อยกันคุณผู้ชม
ต่อยกันในงานบังสุกุล
หรือว่า

อ่าส่วนคนระบบทับกันน้ำแข็งอะ

คือประมาณว่าแค้นกันมานานอะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่พระสองรูปต่อยกันครับ
พระอุโบสถของวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาญาติโยมก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้ครับ
ขณะที่พระกำลังทำพิธีบังสุกุลผู้เสียชีวิตได้ไม่นาน
พระสองรูปก็ต่อยกันครับญาติโยมเข้ามาห้ามด้วยความชุลมุน
พระองค์อาจพระองค์อาจรูปไหนอะเบิร์ตพระองค์อาจคือเพลียงพล้ำ
อยู่ข้างล่าง เพลียงพล้ำอยู่ข้างล่างเล่าบอกว่าในพิธีจัดเก้าอี้ไว้ให้พระสองแถว
แต่เก้าอี้แถวหลังเนี่ยพระนั่งเต็มหมดแล้ว นี่ใช่ไหมนี่พระองค์อาจ
นี่ฮะ พระเอกคู่กรณีนะครับชื่อชื่อท่านชื่อเอกนะ ใช่
พระเอกคู่กรณีก็บอกให้พระองค์อาจไปนั่งแถวหน้าสิ
มีเก้าอี้ว่างอยู่ทั้งสามตัวนะแต่กลับถูกพระเอกถามว่า
พรรษาเท่าไหร่อะท่านโอ้โหคือถามความอาวุโสอะ
เหมือนบวชมานาน อ่า ถามความอาวุโสน่ะจากนั้นก็ต่อยกันครับ
คุณผู้ชมครับแต่พระองค์อาจท่านเพลี่ยงพล้ำเพลี่ยงพล้ำพระเอกนะฮะ
พระองค์อาจมาเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับพระเอกหรอกนะ
เพราะโยมแม่ขอไว้ โยมแม่ไม่อยากให้มีเรื่อง
ขณะที่พระลูกวัดเออลองฟังท่านสิ พระลูกวัดเนี่ยเล่าบอกว่า
นอกจากพระพระชื่อเอกนะนะจะต่อยพระองค์อาจแล้วเนี่ย
ใช้เก้าอี้ ฟาดพระองค์อาจอีกด้วย แต่ชาวบ้านไปแย่งเก้าอี้มาได้ซะก่อน
งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับ เหตุการณ์นี้รักษาการเจ้าอาวาสทำยังไงล่ะ
นะครับต้องอยู่ในความปกครองของท่านอะ
ท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ให้พระเอกนะครับที่ก่อเหตุเนี่ยลาศิกขาแล้วนะ
ล่าสุดพระเอกออกจากวัดไปแล้วนะครับโอ้เนี่ยฮะโอ้โห